ล่าสุดเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นกับสัตว์เลี้ยงในบ้าน
สัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้ในบ้านเนี่ยนะคะ
แล้วก็ไปกัดลูกผู้เป็นพ่อก็เลยคว้าไม้ไปตีจนตาย

เป็นเหตุการณ์สุดสลดที่มีการมาโพสต์ไว้ ใน เฟซบุ๊ก
แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักด้วยค่ะ
อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในบ้านหลังหนึ่ง
บันทึกภาพวินาทีที่ชายคนหนึ่งใช้ไม้ตีไปที่หัวของสุนัขเต็มแรงหลายทีจนแน่นิ่ง
ตามมาด้วยการจับสุนัขตัวนี้ฟาดไปกับต่อไม้อย่างแรงอีกหลายครั้ง
ก่อนจะลากร่างสุนัขออกนอกประตูบ้าน
ซึ่งเหตุการณ์นี้ถูกโพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊ก ของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง แล้วก็ระบุว่า
หมาเราตายเพราะเด็กเล่นไม่รู้เรื่อง
ก็คือลูกของพ่อเลี้ยงไปแห่หมาเรา
หมาเราคงจะรู้สึกรำคาญก็เลยงับน้องมีแผลถลอกเลือดออกนิด
แม่ก็เลยวิ่งมาดูน้องแต่พ่อเลี้ยงกลับคว้าไม้แล้วก็วิ่งไปตีหมาของเรา
จนหมาเราตายไม่พอจับหมาเราฟาดเข้ากับต่อไม้
โดยหมาตัวนี้พ่อเลี้ยงแม่และผู้โพสต์เป็นคนเลี้ยงมากับมือ
แต่ว่ากลับฆ่าหมาตัวนี้ได้ลงคอซึ่งประโยคนึงที่ออกมาจากปากของพ่อเลี้ยงก็คือ
เลี้ยงมาก็ฆ่าได้ตอนนี้นะคะพ่อเลี้ยงกับน้องหนีไปไหนก็ไม่รู้
อันนี้เป็นข้อความที่มีการโพสต์กันเอาไว้นะคะ
หลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ลงในโซเชียลก็มีผู้แชร์ไปเกือบ เก้าพัน ครั้งอะค่ะ
แล้วก็มีคนไปแสดงความคิดความเห็นกันกว่า หกพัน ความเห็น
ส่วนใหญ่แสดงความเห็นในเชิงตำหนิไม่ว่าจะเป็นจิตใจโหดเหี้ยมเกินคน
มันคือการแก้ปัญหาที่ดีแล้วหรืออากาศร้อนละมั้งแล้วก็เลยทำเกินไปหรือเปล่านะคะ
สัตว์ก็มีชีวิตก็มีหัวใจจิตใจทำด้วยอะไรส่วนใหญ่ก็ออกมาพูดถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ
เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ทารุณกรรมสัตว์ที่เกิดขึ้นตามมาติดๆอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ